แกลลอนใส่หอยช่วยชีวิตมีผู้หญิงคนนึงไปหาหอยอยู่ริมห้วย
ปรากฏว่าวูบเป็นลมหมดสติแล้วตกลงไปในลำห้วยอะค่ะ
บอกไม่รู้สึกตัวเลยนี่ยังดีนะคะ
มีกู้ภัยมาเห็นตอนแรกกู้ภัยเห็นนึกว่าศพลอยน้ำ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

ปรากฏว่าผ่านไปได้สักยี่สิบนาทีร่างนี้ขยับ

เจ้าหน้าที่ก็เลยตะโกนถามไป

ก็รีบพาขึ้นมาจากน้ำนะคะ
ผู้หญิงคนนี้คือนางฝนอายุสี่สิบหกปีตัวซีดแล้วอะ
มีเลือดออกที่ขมับขวาด้วยค่ะ
ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากการสอบถามเบื้องต้นก็ได้ข้อมูลมาว่านางฝน
เธอไปหาหอยอยู่ริมห้วยแล้ววูบ
จำอะไรไม่ได้เลยมารู้สึกตัวอีกที
ตอนที่เจ้าหน้าที่ตะโกนถามว่ารู้สึกตัวไหม
คือตอนที่อยู่ในตอนนั้นอยู่ในน้ำนะ โอ้โห โอ้โหแช่อยู่อย่างนั้นเลย
กู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำนายนัทวัฒน์อายุยี่สิบแปดปีบอกว่า
ตอนแรกคิดว่าเป็นศพจริง
พอโอ้โหเห็นว่าขยับตัวได้ก็เลยโล่งใจว่ายังไม่เสียชีวิต

แกลลอนใส่หอยช่วยชีวิตแกเอาไว้
เพราะมีการเกาะแกลลอน อยู่ ค่ะ เกาะไว้เลยลอย ได้ ก็เลยยังเราก็ล้อมรั้วล้อมอะไรไว้ อยู่ดีๆมายืนคุยกัน ครับ แกสะดุ้งตื่นขึ้นมา ครับผม แต่อยู่ในอาการมึนงงครับ แต่ว่ายังถาม
ก็พอชินอยู่ครับครับผม ขอบคุณกู้ภัยที่ไปเห็นแล้วไปช่วยนะคะ
ยังเคราะห์ดีที่เธอไม่ได้เป็นอะไรมากเนี่ยนำตัวเธอขึ้นมา

เกาะอยู่ก็ยังลอยตัวอยู่ในลำห้วยได้

จะได้รู้ว่าร่างกายมีอะไรตรงไหนที่ผิดปกติหรือเปล่า
จะได้ปลอดภัยกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อีกไปดู ค่ะ